ฉันจะบอกว่าผู้จัดรายใหม่เขากำลังทำอุตสาหกรรมครัวเรือน

พี่กล้าวเป็นผู้จัดการของคุณใหม่ดาวิกา
และที่เกี่ยวข้องกับเต๋อฉันทวิทย์เพราะว่า
เห็นว่าจะได้มาเล่นละครประกบคู่กันกับใหม่ดาวิกา

คุณแม่คุณแม่ของน้องใหม่ก็คือพี่กล้าวนี่นะคะผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยเห็นว่าจะไม่รับค่า
ตัว ไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามเต๋อฉันทวิชช์ค่ะ เอาจริงเหรอ ค่ะ ผมเพิ่งรู้เนี่ยแหละ ชมพู่จริงไหมเนี่ยไม่ได้เงินเหรอเนี่ยค่าตัวปกติแหละครับ เออไม่รับจริงป่ะ มีแบบลดระดับลดค่าตัวลงหน่อยเอาใจเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปตามมาตรฐานสากลครับก็ตามความเหมาะสมความแบบ ความใช่ไม่ใช่

คือนางสาวไม่จำกัดนามสกุลเป็นโปรเจคที่เคยได้ชมตอนเด็ก
แล้วก็ชอบอยู่แล้วครับพอมีโอกาสได้กลับมาทำใหม่
รวมกับแบบเหมือนแบบผู้จัดก็สนิทกันอยู่แล้วพี่ก้าวอย่างนี้
กับน้องใหม่กับอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าดีใจ
รับนะคะแต่ว่าจะถูกหรือว่าจะแพงเนี่ย
ก็คุยกันได้น่าจะแบบสบายอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องสถานะหัวใจเนี่ยระหว่างใหม่ดาวิกานั่นแหละ

แล้วก็สถานะที่หลายคนตามลุ้นบอกว่าช่วยประกาศเรียกได้ไหม
ไหนจะหวานกันขนาดนี้แล้วก็พูดมาเลยว่าเป็นแฟนกันนะฮะ
เต๋อบอกว่าขอกั๊กเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยทราบพร้อมกันแน่นอน

ไปถามพี่เต๋ออีกทีค่ะ ค่ะ ไม่รู้เดี๋ยวถึงเวลาค่อยว่ากัน แต่ว่าเราก็อยากจะเซอร์ไพรส์แล้วเนอะเลยไม่บอกดีกว่า
ถือโอกาสขอเป็นแฟนในวันนั้นเลยไหมคะ อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำไมเร่งกันจังเลยครับ ไม่มีครับก็ ข่าวคุกข่าว
ถ้าถึงเวลาก็ก็อาจจะใช้หรือยังไงไม่ไม่รู้อะครับก็แล้วแต่ครับ ค่ะ ขณะนี้ ก็ ใช่ คราวนี้จบ จริง ๆ แล้วนะสำหรับ น้องใหม่ดาวิกาก็คือเรียนปริญจบปริญญาตรีคณะ
ศาสตร์แบบภาคอินเตอร์เนาะของมหาวิทยาลัยรังสิตคือหลายคนก่อนหน้านี้
เป็นคนไปตั้งกระทู้ด้วยบอกว่าใหม่ดาวิกาอายุประมาณยี่สิบห้าแล้วทำไมยังเรียนไม่จบ
ก็เป็นกระทู้ดราม่าขึ้นมาคุณเขาดังขนาดนี้งานเยอะขนาดนี้
อาจจะต้องมีการแบ่งเวลาอาจจะจบช้ากว่าคนอื่นบ้าง
แต่ใหม่เองก็พยายามทุ่มเทก็เรียนจบได้เนาะ

เขาไม่เรียกแฟนเนาะจะบอกว่าแฟนเป็นเต๋อก็ไม่ใช่นะคะ